และจากเหตุการณ์อดีตสจปืนโหดนะครับ

แล้วก็คว้าปืนลูกซองยิงญาติของตัวเอง

เพราะว่าถูกผู้ตายนั้นกล่าวหาว่าขโมยเครื่องมือช่างนะครับ

ทางญาติไปรับศพกลับมาบำเพ็ญกุศลที่บ้านพัก

หลังจากนำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านพัก
ในพื้นที่บ้านนาแองอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของญาติญาติ

นายปริวัติถูกนายทัศนัยอ่อนคำ
อดีตสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี

ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นวานนี้
ที่บ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้
หลังก่อเหตุนายทัศนัยได้ถือปืนลูกซองยาว

ตำรวจจึงควบคุมตัวไปโรงพักและทำการสอบสวน

ผู้ตายเดินไปต่อว่าและท้าต่อยที่หน้าบ้าน
กล่าวหาว่าเข้าไปขโมยเครื่องมือช่าง

และไปหาผู้ตายที่บ้านเพื่อเคลียร์ปัญหาคาใจทั้งหมด

จนล้มลงเสียชีวิตต่อหน้า
ไม่ได้ท้าทายอยากตีค่ะผมถ้าหาผมว่าผมรักของ
เสพหลายปานใดมื้อนี้ที่ว่าเฮาก่อนเฮาสิมายิงเนี่ยเฮาเสพยาบ้าหลายปานใด เอ่อ
มีเด็กน้อยมาให้ครึ่งหนึ่ง เศษครึ่งหนึ่ง
ครึ่งเม็ดบ่ลูก ครับผมเจอแรกมาถามแกก็จีตีตีขาผม
เทอที่สองมาอีกแค่ก็เลยตีที่ขาผม
แกก็ท้าทายผม ให้ผมยิงครับผม ยิงกี่นัด นัดเดียวครับ
ชีวิตเล่าว่าขณะที่เธอกับลูกชายอีกคน
ก็ได้ยินเสียงคล้ายประทัดดังอยู่หน้าบ้าน

กระทั่งได้ยินเสียงผู้ตายร้องด้วยความเจ็บปวด
ออกมาดูก็พบว่าผู้ตายถูกยิงแล้ว
อีกทั้งยังรู้สึกตกใจและไม่คาดคิด

และไม่รู้ว่าทั้งคู่มีปัญหาอะไรกันมาก่อน เขาก็บ่รู้จักน้ำเขาว่าเขามีปัญหาอย่างกันบ่ เขาก็บ่แม่ผู้เป็นแม่เนาะเด็กน้อยเขาก็ไปน้ำกันแต่ว่าผู้นี้ก็มาอยู่มากินมาเล่นมาอย่างอยู่นี่อยู่จังสินะ เขาก็บ่รู้ว่าเขามีอย่างกันบ่ เออ มันก็เกินไปอยู่ ก็ แต่มันยิ่ง แต่มันยิ่ง ตั้งใจเนาะที่แรก
ในวันพรุ่งนี้ตำรวจจะควบคุมตัวนายทัศนัย
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

และดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป